ไปดูเรื่องราวที่ในโลกโซเชียลชื่นชมผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะ
คือพวกเธอไปนั่งกินหมูกระทะอยู่ร้านอยู่แถวตลาดตะวันนาที่บางกะปิอะค่ะ
นั่งกินกันอยู่มองไปตรงกันข้ามร้านเห็นคุณลุงคนนึงนั่งอยู่ริมทางเท้า
คล้ายกับเป็นคนเร่ร่อนแล้วมองมาที่ร้านหมูกระทะแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าแบบด้วยความหิวอะ
เธอตัดสินใจเดินไปหาคุณลุงแล้วบอกคุณลุงว่ามากินหมูกระทะด้วยกัน
ชวนมากินเลยค่ะเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
ท้าลุงครับ ลุงจะกินไหมเนี่ย มาเร็วมามา มาเร็วมา นั่งนี่นั่งนี่นะ มาเร็ว แม่พี่พี่ก็เป็นมาหนูถ่าย นั่งเลยครับ
ความมีน้ำใจให้กันนะคะครับตอนแรกคุณลุงไม่กล้า
เกรงใจไม่ยอมเดินมานั่งกินด้วย นู่นอยู่ฝั่งนู้นนู่น
ใช่คือเกรงใจไม่ยอมมาสุดท้ายพอมาเนี่ย

แล้วก็เพื่อนในกลุ่มที่ชวนนะคะ
ที่ชวนนี่คือชวนให้มาร่วมโต๊ะเดียวกันเลย

ใช่ค่ะก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ

ร้านหมูกระทะตรงนี้อยู่แถวแถวตลาดตะวันนาบางกะปิค่ะ
ทีมข่าวของเราได้เจอกับทั้งสามท่านนะคะ

คุณวิมลนาคคำนามอายุยี่สิบเก้าปี
เธอมีอาชีพเปิดร้านเสริมสวยนะคะ
ก็คือคนที่เริ่มต้นไปชวนเลย

บอกว่ากำลังนั่งกินหมูกระทะกันอยู่
เหลือไปเห็นคุณลุงนั่งอยู่ริมทางเท้า

ดื่มน้ำแบบจิบแล้วถอนหายใจ

คิดว่าโอ้โหลุงคงหิวแน่เลย

แต่เธอก็ขยันขยอจนลุงแกยอมนะคะลุกมา
ก็คุณลุงบอกขอไปนั่งโต๊ะข้างหลังก็แล้วกันนะ
แล้วก็ตอนนั่งกินยกมือไหว้ขอบคุณตลอดเวลาเลยค่ะ
บอกว่าที่ลงคลิปไม่ได้อะไรเลยนะ

ก็ขอบคุณทุกคนที่มาชื่นชมด้วยกันแล้วกันค่ะ
สารนะคะ นึกถึงตอนตัวเองไม่มีกิน ครับ คือแบบไม่กล้าค่ะพี่ไม่กล้าเลยแบบไม่เป็นไรครับผมแค่มานั่งดูบอลเฉยๆผมเกรงใจมากเลยครับพี่ไม่เป็นไรครับเรียกจนจนกว่าจะมาค่ะ
ก็บอกลุงเขาว่าเต็มที่เลยสั่งเลย

ดีไหมก็มันก็รู้สึกดีค่ะ
ที่เราได้เป็นผู้ให้แล้วแบบได้รับคำอวยพรตอบกลับมา

ที่อวยพรพวก เราใช่ ให้บุญ แล้วก็ขอให้ลูกค้าเยอะๆด้วยนะคะ
ก็เป็นข่าวที่สร้างรอยยิ้มเนาะ

หันไปมองคุณลุงแกแบบยกมือไหว้ตลอดเวลา

อันนี้เห็นกันเลยล่ะต่อหน้าล่ะ

บางทีเราไปทำบุญอย่างอื่นมากมายเยอะแยะไปหมด